ที่ชาวบ้านนิยมไปกันจังหวัดสกลนครก็คือ
เจ้าพ่อพญาเต่างอยจ้าไปกันเลย
เจ้าพ่อขุมทรัพย์หรือว่าพญาเต่างอยนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลนาตานอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสกลนครนะ
ในเรื่องของความเชื่อเรื่องของโชคลาภ
และเขาว่ากันว่าใครที่มาบนบานสารกล่าวที่นี่ก็มักจะสมหวังดั่งใจกันไปทุกรายนะคะ
อย่างช่วงปลายเดือนแบบนี้โดยเฉพาะวันนี้นี่วันที่หนึ่งแล้วนะ
วันก่อนก่อนก็ไปสำรวจมาโอ้ประชาชนเดินทางมากราบไหว้
ขอโชคขอลาบเสริมสิริมงคลกันต่อเนื่องเลย
เรียกได้ว่าแผงลอตเตอรี่นี่เปียกเลยนะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาก็มาซื้อเพราะหวังว่าจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแหละ
ปลายปีแล้วขอสักงวดสองงวดก็แล้วกัน
แต่ถ้าใครไม่ได้มาขอโชคขอลาบก็สามารถมาเที่ยวชม
มาถ่ายรูปที่บริเวณรูปปั้นพญาเต่างอยได้
เพราะตรงนี้ถ่ายรูปแล้วสวยงามมาก
เป็นอีกหนึ่งแลนดมาร์คสำคัญของสกลนครด้วยนะคะ
แล้วนอกจากมาแล้วจะได้เรื่องโชคลาภกันไปแล้วนี่
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกแล้วก็ได้เรื่องของจิตใจ
บางทีเราไปเที่ยวเราก็อาจจะแค่อยากได้ความรู้สึกดี
บรรยากาศดีกลับไปก็เป็นความประทับใจแล้ว
แถมคุณพี่คนขายลอตเตอรี่ยังบอกด้วยนะว่า
ที่นี่นะมาแล้วไม่มีผิดหวัง
เลขดังเลขปังหมดแล้ว
เอ้าคนมาเยอะอะคุณดูสิ
แต่ยังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล

เรามีความเชื่อมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
แต่ว่าเราก็อย่าลืมขยันทำมาหากินด้วยนะก็ถือว่า จะได้เป็นสิริมงคลกับชีวิต ทำดีได้ดีคิดอย่างนี้คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้าสู่เรานะจ๊ะ